ตอนนี้เนี่ยจะพาไปดูก่อน เรื่องของน้ำ ครับ
น้ำที่ชาวบ้านเขาบ่นบ่นเหลือเกินค่ะ
ที่นี่เนี่ยอยู่ที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชม

เขาเอาเสื้อมานะมารองกับก๊อกน้ำนะ
แล้วตอนนักข่าวไปถึงนะเปิดไอ้เสื้อที่ใช้กรองน้ำให้ดูเป็นแบบนี้

ดำที่เห็นอยู่ไม่ใช่ลายผ้านะคุณสุดสกุล แต่นี่แหละค่ะเอาไปมัดไว้กับตรงตรง
ก๊อกน้ำตรงสายยางแล้วเปิดใช้น้ำนี้แปลงฟันล้างหน้าล้างตา
คุณคิดว่ากรองมาแบบนี้แล้วถ้าเราเปิดดูผ้าเนี่ยเรายี้ไหมอะ ครับ ยี้สิ ไม่รู้ว่ามีอะไรไหลออกมาบ้างอะ
จากท่อปลาปลาจากน้ำปลาปลาเนี่ยนี่ชาวบ้านบุ่งเลิศ
อยู่ที่อำเภอเมยวดีนะคะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ครับ
วันดีสี่วันคุณแล้วมันกลายเป็นสีแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม
พอเอาน้ำตักล้างแล้วไอ้ดำนั่นน่ะมันก็แบบถูกน้ำชะไป ครับ
แล้วก็บอกด้วยนะคือพอโพสต์ลงไปในกลุ่มข่าวร้อยเอ็ด
แล้วก็เขียนไว้ว่าเป็นแบบนี้ทุกวันแต่ผมขี้เกียจโพสต์
โพสต์ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแถมถูกด่าอีก
ร้องเรียนมาก็หลายที่แล้วจังหวัดก็ไปมาแล้ว
ก็ไม่เห็นมีใครลงมาช่วยเลยนักข่าวของเราค่ะ
พอเห็นโพสต์นี้แล้วเข้าใจความรู้สึกเลย ลงพื้นที่ไปที่บ้านบุ่งเลิศหมู่สอง นะคะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยไป ถามกับคน โพสต์พี่จักรพงศ์ พี่จักรพงศ์แกก็ เล่าให้ ฟัง โอ้ยไอ้น้ำประปา สี ที่มัน แบบดำพี่ครับน้ำบาดาลหม้องนี้มันเป็นจั่งซี้มาแต่โดนไหมครับ สิบกว่าปีแล้วครับ อ๋อ บ่ มีหน่วยงานไหนเข้ามาแก้ไขเลยบ่ ครับ เอ่อ เกิด นำ ขาเนี่ย
ขุ่นเป็นโครนเนี่ยนะเป็นมาหลายเดือนแล้วน้องเอ้ยบางวันน่ะน้ำก็ใสบางวันน้ำก็ขุ่น
พี่เนี่ยนะร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเมื่อกี้ที่ถกขากางเกงนี่ถกให้ดูอะไรรู้ไหมรอยที่มันแบบแพ้ เวลาเอาน้ำพวกนี้มาอาบน้ำอะ ใช่คันเนื้อคันตัวยิบยิบยิบไปหมดเลยแล้วเอาน้ำพวกนี้นะเวลาจะใช้งานต้องเอาผ้าเหมือนกับมากรอง ทีนึงก่อนแล้วค่อยเอาน้ำนั้นไปใช้ครับมันคันไปหมดนะ ครับ
มันก็จะเป็นผื่นแดง

ชาวบ้านเขา บอกว่าเขาทนแบบ นี้มา นาน แล้วพี่ ครับน้ำบาดาลหม้องนี้มันเป็นจั่งซี้มาแต่โดนแล้วครับ
ซักเสื้อนักเรียนโอ้โหแทนที่จะซักเสื้อนักเรียนเป็นสีขาว

สีแบบสีน้ำตาล ขุ่น น้ำมันไม่ สะอาดนะคะดำเลย เอ เฮาเดือดร้อนแบบใดครั
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแก้ไขหน่อยนะคะ

เพราะว่าสุขภาพอนามัยสำคัญมากนะครับ